ชาย คนนี้เนี่ยเขาเพิ่งช่วยภรรยาปิดร้านครับ
แล้วภรรยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าเขา ขี่ตามอ่าฮะ

มากันสองคนค่ะถีบมอเตอร์ไซค์เขาจนล้ม

เอามีดมาไล่ฟันเอาไม้เบสบอลมาไล่ตีค่ะ

ครับแต่ไม่เข้า
ของมันมาใหม่ มีไม้เบสบอล โอ้โห

รักการดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีดูสิ

เอามีดไล่ฟันจนเสื้อขาดนี่ยังดีนะตอนที่เอาฟันไม่โดนผิวโดนตรงหัวไหล่ของเขาอะค่ะ
แต่ว่ามันก็มีรอยถลอกที่หลังเหมือนกัน
แล้วสภาพเขาที่เจ็บแบบนี้เพราะว่าโดนไม้เบสบอลตี
จุดที่เกิดเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
มันมืดด้วยสองข้างทางก็เป็นป่าย่าเป็นพงหญ้าแล้วมันก็เปลี่ยว
อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านสันติสุข
จะไปบ้านหนองสองห้องที่บ้านดุงของอุดรน่ะนะคะ
เราคุยกับฝั่งคนเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผมเนี่ยมาช่วยเมียผมขายส้มตำที่ตลาดสันติศุกร์นี่แหละ
สี่ทุ่มปั๊บก็เก็บร้านปิดร้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วตอนนั้นเมียผมขี่นำหน้าผมก็ขี่ตามหลังไป
ทีนี้มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาตามหลังผมมา
จู่พอมาถึงตรงพงหญ้าน่ะถีบมอเตอร์ไซค์ ผมจนล้มนี่ เจ็ดกม.
มอเตอร์ไซค์ของคุณอัฐพลเนี่ยลงไปที่พงหญ้าแบบนี้
แล้วคนร้ายมันมีมีดไงเอามีดมา ฟัน เอาไม้เบสบอลมาตี ไล่ ฟันนะครับ
แล้วบังคับว่าจะเอาตังค์ค่ะแต่ถามว่าได้อะไรไปไหม
คุณอัตภพลบอกว่าไม่ได้
เพราะอะไรเอาเดี๋ยวลองฟังค่ะ
เนี่ยแล้วก็เลยถามไงว่าแล้วได้ทรัพย์สินอะไรไปหรือเปล่า
พี่อัธพลก็บอกวอครับไม่ได้ครับเพราะอะไรอะ
ตัวพี่เขาไม่ได้พกตังค์ไม่ได้พกเงินสดติดตัว

ใช่ค่ะไม่ใช่แค่เจ็บตัวอย่างเดียวรถก็มาพังแบบนี้ด้วย
ไปถามเมียของพี่อัธพลหน่อยค่ะคุณกันนิกา
เธอก็เล่าให้ฟังนะว่าขับรถนำหน้าสามีมา
แล้วเอ๊ะมองดูกระจกหลังเอาไม่เห็นไฟรถมอเตอร์ไซค์สามีเลยอะ
เอกใจวนกลับไปดูหน่อยดีกว่า
พอวนกลับมาถึงอ้าวทำไมสามีฉันไปนอนกองอยู่กับพื้นอะ

แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ

ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยนะ ที่ขาย ของได้ตังค์มากเนี่ย โดนฟัน ตรงไหนครับ

ไอ้รอบที่เคยเกิดก่อนหน้าเนี่ยนะไม่ได้ติดใจเอาความ
โอ้โหนี่เกิดมาสองรอบ
แล้วรอบนี้จะมาไม่ ติดใจเอาความไม่ได้แล้วล่ะนะเอ่อ คุณแจ็
เพราะว่าสามีพี่โดนฟันถึงแม้จะไม่เข้าผิวก็ตาม

แต่ตอนนี้ทั้งสามีและตัวเธอเองไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
ตอนนี้เรื่องนี้ถึงหูชาวบ้านทุกคน

เขาก็กลัวสิไม่กล้าออกมากลางค่ำกลางคืนนะคะ

วันนี้ค่ะทางด้านฝั่งผู้เสียหายทางคุณอัธพลแล้วก็ภรรยา
ก็พาตำรวจชุดสืบสพบ้านดุงไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตำรวจก็ย้ำถามคุณอัธพลคนเจ็บนะ

ผมไม่มีเรื่องกับใครปกติผมทำงานอยู่ร้านล้างอัดฉีด
งานเสร็จผมก็มาช่วยเมียขายของขายส้มตำนี่แหละ
ผมไม่ได้มีเวลาไปหาเรื่องใครหรือจะไปมีเรื่องกับใครเลย
ตอนนั้นน่ะไอ้วันที่เกิดเหตุผมจำได้เลยว่าคนร้าย
เอามีดมาฟันกลางหลังผมแล้วยังดีไงที่มันไม่เข้า
โดนเสื้อขาดไปแล้วก็โดนเอาไม้เบสบอลฟาดครั้งหนึ่ง
แต่พี่เขาแบบโอ้โหฟันไม่เข้าจริง
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่เขาหนังเหนียวหรือเปล่า
พี่เขาพกของดีอะไรหรือเปล่าเราก็ไปถามมาเหมือนกันค่ะ
พี่อัธพลบอกว่าผมน่ะห้อยเหรียญหลวงปู่เจือ
แล้วก็ฟันของตาฟันของคุณตาที่แขวนติดตัวตลอดนี่

คอยปกป้องผมนะแต่อยากให้ตำรวจเข้าไปนะ

จะได้รู้ว่าสาเหตุที่ทำไปเพราะอะไร